สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยู่กับไทยรัฐทีวีนะครับและนี่คือรายการผู้ว่ามหานคร Street Talk วันนี้อยู่กับผมอุ๋ยภาคภูมินะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ว่ามหานคร Street Talk คือรายการ talk ที่จะพาทุกท่านไปเข้าถึงแคนดิเดตผู้ว่ามหานครแบบถึงตัวถึงใจ
วันนี้เป็นตอนสุดท้ายของผู้ว่ามหานคร Street Talk นะครับ เพราะเดี๋ยววันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ถึงวันใช้สิทธิ์กันแล้วนะครับ
ท่านต้องไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกด้วยนะครับ
ส่วนผู้ว่ามหานคร Street Talk ตอนสุดท้ายในวันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับแคนดิเดตผู้ว่ามหานครคนไหน
เดี๋ยวอีกสักครู่ได้เจอแน่เอาเป็นว่าตามผมไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
เรานัดแคนดิเดตผู้ว่ากทมคนสุดท้ายไว้ที่ย่านบรรทัดทองครับ
แหล่งที่มีผู้คนเดินทางมาเพื่อพบปะกันมากมาย
ถนนที่ได้ชื่อเรื่องอาหารการกินอร่อยและอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย
ทำให้ย่านนี้จะมีวัยรุ่น New Voter อยู่เยอะมากครับ
ไปครับ ไปเจอเขากัน
โอ้ยินดีครับ ไม่เคย มาเจอ มืดๆ อย่างนี้นะโอ้โหบุรุษผู้ แข็งแกร่งที่สุดใน ปฐพี
อยากดูบรรยากาศหาเสียงตอนกลางคืนหน่อย ครับ
อาจารย์หาเสียงมาเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะจะลงคะแนนกันแล้ว อ่าครับผม
เป็นยังไงยังแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีไหม ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราไปคนเดียว
เราไม่รู้คนอื่นแข็งแกร่งแค่ไหนไง ห้าสิบเขตได้ลงครบทุกพื้น
แล้วครับใกล้แล้วครับ ในห้าสิบเขตเนี่ยในทุกพื้นที่ที่ลงไปเนี่ย
ถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยคิดว่าปัญหาของของจุดไหนเขตไหน
โอ้โหเป็นปัญหาเร่งด่วนแบบเราต้องต้องไปทำให้เขาก่อนเลย
ผมว่าทุกจุดมีปัญหาเหมือนกันเลยเรื่องคุณภาพชีวิต
แล้วต้องเริ่มด้วยความโปร่งใส ไม่ส่วยไม่เส้นอันนี้คนบ่นเยอะอืม
ตอนเนี้ย ผู้ว่ากทมเหมือนมาสมัครงานเหมือนกันนะ
การมาหาเสียงเนี่ยสมัครกับคนกรุงเทพนี่แหละ
เลือกนี่คือห้าล้านคนนี่แหละ ในใบสมัครงานเขาจะมีจุดอ่อนจุดแข็งของคุณคืออะไรยังไง

ผมว่าเราก็เข้าใจปัญหานะครับเพราะเราลงมานานนะครับ
เราก็จะปัญหาเรามีทีมงานที่พร้อม นโยบายเราไม่ขายฝันอะ อืม
แล้วก็ไม่ใช้งบประมาณเยอะ ไม่ใช้งบประมาณเยอะด้วย
ว่าจริงแล้วอย่างที่บอกว่าเงินไม่ได้เหลือเยอะนะกทม อ่า
ถ้าคุณจะไปทำโครงการแบบใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ย เป็นไป ครับ
ไม่ได้หรอก ท่านบอกว่าจริงแล้วเราใช้นโยบายทำน้อยได้เยอะ อืม
เช่นเรามีอุโมงค์ยักษ์อยู่แล้วถูกไหมน้ำไปไม่ถึง
ถามว่าจะทำให้น้อยก็คือก็คือทะลวงพวกท่อพวกคลองให้น้ำไปถึงอุโมงค์ยักษ์ ครับ
ก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะแต่มันทำให้ทุกอย่างมันดีตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางได้
ถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมเนี่ย คือนโยบายของอาจารย์เยอะมากสองร้อย
สองร้อยกว่าแต่ว่ามันเป็นนโยบาย เล็ก นโยบายใหญ่ ในเก้า ด้านเก้าได้ เก้าดี ใน เก้าด้านอ่าใน เก้าด้าน ใช่ไหม
มีอะไรที่จะทำก่อนเลยถ้าถ้าจะบอกคนกรุงเทพเนี่ย ตรงกลางเลย
หัวใจคือการบริหารจัดการมันต้องปรับทัพใหม่เลยต้องให้
ข้าราชการกทมเนี่ยเขาเรียกหันหลังให้ผู้ว่าหันหน้าให้ประชาชน
ไอ้ผู้ว่าเนี่ยมาเห็นสี่ปีหนน่ะไอ้ตอนเลือกตั้งนี่แหละ
ที่เหลือไม่เคยเห็นเลย บริหารจัดการปรับทัพปรับองค์กร ใช่
ความโปร่งใส แนวคิดเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้
ลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานใช่ไหมงานต่างๆไม่ต้องไปเจอเจ้าที่แล้ว
ถามว่าทำไมต้องเจอเจอเจ้าที่มีปัญหาอะไร ทำให้เกิดการทุจริต อ่า
คอร์รัปชันได้ ถูกป่ะถ้าเกิดเรามีแบบเรียกว่าเป็น
One Stop Service ปุ๊บ ส่งข้อมูลมาแล้วก็เรื่องก็ขึ้นไปตามห้อง อืม
แต่ประชาชนไม่ต้องเจอ แต่ว่าถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็ ส่ง อืม
เหมือนเรายื่นภาษีอะ เรายื่นภาษีออนไลน์เราไม่เคยเจอเจ้าที่ถูกไหม ครับ
การเรียกร้องอะไรเพราะว่าไม่ทุกอย่างเป็น ข้อมูลอย่างเดียว
มันเป็นหลักฐานไม่ไม่ต้องใช้ไอ้ judgment ไม่ต้องใช้ความรู้สึกส่วนตัวถูกไหมงั้นข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดมันถูกต้องปุ๊บ
ครับ อนุมัติได้ตามเวลาที่กำหนด งั้นถ้าเกิดพอการเจอ อืม
การเจอตัวตัวเนี่ยมันทำให้เกิดต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชันได้
แล้วใครจะเป็นคนลงไปหาชาวบ้านที่ที่อาจารย์บอกว่า
ปีไม่เคยเห็นเลยตอนมา เจออยู่ ไม่คือ เจ้าที่เขตต้องลงไงแล้วเขตต้องลงไปดูปัญหา
ตรงนี้น้ำท่วมอย่างไรเนี่ยลงไปหาถูกไหม อืม
แต่พูดถึงว่าขั้นตอนในการอนุญาต ว่าคุณจะยื่นแบบอนุญาต ครับ
ก่อสร้างอาคารเนี่ย หลักที่ดีที่สุดคือไม่ต้องไปเจอเจ้าที่มากอะคือ อืม
ครับ ถูกป่ะแต่ว่าการไปเจอเดินตามโต๊ะต่างๆนี่แหละ
เป็นจุดที่ทำให้เกิด แนวทางในการไม่โปร่งใสได้
ใช้เวลาเท่าไหร่บริหารจัดการปรับทับองค์กรของของ ผมคิดว่าในปีแรกก็เห็นผลแล้วปีแรก
ปีหนึ่ง อ่า ใช่เพราะเราไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะไง เพราะงั้นจัดทัพ
วิธีคิดอะไรเงี้ยเห็น ส่วนในงานสองร้อยกว่านโยบาย ครับ
ทุกอันขยับไปอย่างเราปลูกต้นไม้ล้านต้นใช่ไหม อืม
ก็อาทิตย์แรกก็ไปปลูกเลยเขตละร้อยต้นเอง เขตละร้อยต้นหนึ่ง ครับ
อาทิตย์ได้ ห้าพัน ต้น ปีหนึ่งได้ สองแสนห้าหมื่น ต้น สี่ปีล้านต้น อ่า อืม
ว่าเขตปลูกถึงหาต้นไม้เอาหากล้าไม้มาร้อยต้นปลูกทุก วันอาทิตย์อาทิตย์ละร้อยต้น อ่า
หนึ่งเขตร้อยต้นห้าสิบเขตห้าพันต้น ห้าสิบอาทิตย์สองแสนห้าหมื่นต้น ครับ อืม
สี่ปีล้านต้นงั้นทุกอย่างมันต้องเริ่มเลยไงอย่าไป คิดว่าครับ
อันนี้โครงการเร่งด่วนทุกอย่างเร่งด่วนหมด ยิ่งโครงการยาว
ต้องรีบทำก่อนเลย เพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ อืมแต่
แต่ทีเนี้ยเวลา ผมไปเจอคนกรุงเทพไปถามเขาว่าเออ
อยากให้แก้เรื่องไหนมีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย เอาแน่นอนละ
อย่างที่อาจารย์ชัชชาติบอกเรื่องของคุณภาพชีวิตอันนี้เป็นหลัก
แล้วใช่ไหมแต่ไอ้พวก น้ำท่วมรถติด อ่ามลพิษ ที่ค้าขายหาบเร่ทางเดิน
อันนี้มันถือว่ารวมอยู่ใน มลพิษ อยู่ในสองร้อยนี่แหละไปดูเลย
สมมตินะ ไอ้น้ำท่วมก็อยู่ในเรื่องโครงสร้างดี อ่า อืม
เรื่องรถติดก็อยู่ในเดินทางดี นะโครงสร้างต่างๆก็มีโครงสร้างดี อ่า
มีเศรษฐกิจดี หาบเร่แผงลอยการจัดการฝุ่นมลพิษก็อยู่เรื่องสิ่งแวดล้อมดี ครับ
เพราะเราคิดมาละเอียดแล้วเราไม่ใช่แบบแบบนั่งทางในนะ ทำทำไหวเหรอ
ผมไม่ทำคนเดียวข้าราชการลูกจ้างมีกี่คน แปดหมื่นคน มีสิบหกสำนัก อ่า
อุ้ยแปดหมื่นคนเหรอ ข้าราชการในก ทมแปดหมื่นคนเหรอ แปดหมื่นคน มันไม่ได้ เยอะนะ
บวกลูกจ้างนะข้าราชการสักสองหมื่นกว่ามั้ง ใช่ ดูแลคนห้าล้านอ่า จะใช่ไหมอ่า
คนห้า ล้านในกรุงเทพอืม แต่ ก็มีพนักงานทำความสะอาดมีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น
อย่าไปดูถูกกทมนะเขามีทรัพยากรแล้วผมเชื่อว่าเขาทำงานได้เต็มที่ ครับ
ถ้าเรามีทิศทางให้เขาอะ ทุกคนก็ผมว่านโยบายถามว่า อืม
มีสิบหกสำนักอะ สองร้อยเรื่องก็คือสำนักหนึ่งสิบกว่าเรื่องเอง ครับ
ไม่ได้ เยอะหรอก แต่ว่าต้องมีงานให้เขาทำแล้วไปได้ถูกทาง เออ ครับ
แล้วเรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่ทั้งหมดมันอาจเป็นเรื่องแบบไม่ได้ยากอะไร อ่า
จัดศูนย์เด็กเล็กอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่องยากมันก็ มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ดูแลครูคืนครูให้นักเรียน ลดภาระครูลดภาระในการทำวิทยาฐานะลงอืม
เอา เทคโนโลยีใส่เข้าไปเสาร์อาทิตย์เปิดโรงเรียนได้ไหมให้พี่มาสอนน้อง ครับ
อืม เพราะมันเป็นนโยบายที่ผมว่าเอาของที่มีอยู่แล้วมาใช้ประโยชน์
ว่าจะลงสมัครผู้ว่ากทมมาแบบโอ้โหนานมากอะ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รู้ว่าเขาจะให้สมัครเมื่อไหร่ นานมากโอ้โห
ใช่ ใช่ตอนแรกนึกว่าจะปีหกสามจะเลือกแล้ว ปีสองปีด้วยซ้ำ
นี่รอดปีหกห้าเลยครับยาวเลย สองปีกว่าเป็นเป็นนักวิชาการ
เป็นรัฐมนตรี คือผมว่านะถ้าถ้าชื่อของชัชชาติสิทธิพันธ์ ครับ
อาจจะไปทำงานด้านของบริษัทเอกชนหรือไปทำอะไรที่ไหน
คงมีคนแบบให้ทำงานเป็นที่ปรึกษาหรือทำอะไรแบบเยอะแยะ
ทำไมถึงอยากเป็นผู้ว่ากทมคือผมไปดูเงินเดือน
ผมว่าจริงแล้วมันมันมันมีเรื่องแบบ ความใฝ่ฝันนะเราอยากทำให้กรุงเทพมันดีขึ้นอะ
มันถึงหมายถึงลูกเราหมายถึงอนาคตของเมืองด้วย
ความใฝ่ฝันเลยเหรอ มันก็ถือว่ามันมันเราทำได้อะ
แต่ว่าเป็นงานที่ท้าทายเพราะว่า ไอ้เรื่องเงินทองก็ไม่ ครับ
ถึงนาทีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก คือเราก็ผ่านจะเกษียณแล้วอะ อืม
พูดถึงนะ จริงแล้วแต่ช่วงที่เราเป็นแคนดิเดตนายก อ่า
เราก็ลงพื้นที่กทมเยอะ เห็นปัญหามาหลายอย่าง อืม
เราเชื่อว่าเราและทีมงานได้ทำกรุงเทพให้ดีขึ้นได้
แต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นมันคือเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียก
Passion อะส่วนตัวด้วย คือ passion ผมเนี่ย
ผมอยากจะให้คนคนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น อืม
นั่นจริงๆนะ นิดหน่อยก็ยังดีงั้นการทำ ครับ
กรุงเทพให้ดีขึ้นเนี่ยมันคือทำให้ชีวิตของคนดีขึ้น
นั่นคือความสุขจริงๆนะที่เจอมันเราลงไปพื้นที่
ทำอะไรก็อยากจะให้เห็นเออคนที่แบบเขาลำบากอยู่แล้ว
ก็มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น เขามีที่ทำมาหากินเขามีการศึกษาที่ดีขึ้น
ครับ อันนั้นคือความที่เออเรามีความสุข นั่นคือนั่นคือ passion ของเรา จากใจครัอันนี้จากใจชัชชาติเลย
พูดจริงๆเลย พูดจริงไม่ตอแหลนะพูดจริง
ยืนยันเหมือนเดิมไหมเหมือนตอนที่เราเคยคุยกันครั้งแรกอยู่ ที่ทางไทยรัฐครับ

เราก็พอไง ก็อย่างที่ผมบอกพูดผมผมก็มีอย่างอื่นทำได้ มันไม่ ครับ อืม
เรื่องธุรกิจอะไรใหญ่โตได้ทำเล็กๆไปดูแลชุมชนไปทำงาน
ครับ แต่ว่าไม่ใช่โอ้โหการเมืองขาดเราไม่ได้ไปคิดอย่างนั้นตาย อาจารย์เพิ่งเท่าไหร่เองห้าสิบเจ็ดเองไม่ใช่เหรอ

ไปทำอย่างอื่น ทำให้ดีที่สุดตอนนี้แต่ก็เชื่อว่าสิ่งที่เราคิดไว้ถึง อืม

ไม่มั่นใจเลยไม่หรือหรือว่า มั่นใจ

ทีมงานเราก็มั่นใจ สนุกกับการทำงานอืม
พลังไม่เคยหยุดเลย เหมือนกับคนบ้าพลังเลยนะเนี่ย
กลัวมามืดไหมอยู่ดีๆโพลเราอยู่ดีๆเราก็นำมาตลอด ถึงเวลาเอาไม่ กลัวหรอก
ผมว่ามันเป็นเรื่องมันไม่ใช่แบบเป็นเรื่องฆ่าฟันกันอะ
สุดท้ายก็ต้องเคารพประชาชนตัดสินใจใคร ถ้าเขาตัดสินใจว่ามีคนอื่นที่เขามั่นใจกว่าก็ไม่เป็นไร ครับ
ถูกว่ามันคนแพ้มากกว่าคนชนะอยู่แล้ว ธรรมดาครับไม่มีอะไร เราไม่ได้กดดันหรอก อืม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ชัชชาติจะไปเจอกับผู้ประกอบการที่เขา
ใช่เพราะว่าผมว่าเรามีแนวคิดเรื่องธุรกิจกลางคืนอะ เป็น
เดี๋ยวจะขอตามไปไปฟัง ด้วยว่าเขา จะสะท้อนอะไรบ้างได้ ไปด้วยกันไหม

Move Me เป็นการเคลื่อนเคลื่อนที่ใหม่ของกรุงเทพ เป็นตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าใช้แอปเรียก ใช่ไหม อืมครับ
แล้วก็ตอนนี้มีบริการห้าหกโซนละคือเขาไม่รับคุณบอกเขาไม่ได้นะ
กูไม่ไปอยู่เฮ้ยกูบอกว่าเมย์กูต้องใช้แอปเรียกเขา ได้โอ เค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอคุยกันบนรถ แต่ว่า อาจารย์อาจารย์นิดนึง
อีกสองวันจะเลือกตั้ง ฝากอะไรถึงคนกรุงเทพ
ผู้มีสิทธิ์มีเสียงในการใช้สิทธิ์ ก็ยี่สิบสองพฤษภานะครับ
หลังจากเก้าปีไม่ได้เลือกตั้งกันก็ไปเลือกผู้ว่ากันครับ ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยถ้าเราไม่เลือกตั้งเราไม่มีตัวตนนะ
นั้นไปเลือกตั้งกันเพื่อให้คนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย
ได้รับเสียงอย่างถล่มทลายเพื่อเป็นฉันทามติของพวกเรา อืม
ในการนำพวกเราในการสร้างกรุงเทพให้ให้ดีขึ้นครับ อ่า

ก็ใช้แอปในการเรียกจ่ายเงินทางแอปเอา

คุณชัชชาติพาเรามาเยี่ยมพูดคุยกับผู้ประกอบการซอยนานาเยาวราชครับ

แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยในซอยมืด

กทมก็ต้องช่วยดูแลในระดับชุมชน

บอกไปดูรายละเอียดในป้ายของของคุณชัชชาติเบอร์แปดเนี่ย

หลังจาก มันจะตัดเป็นกระเป๋าได้ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บกลับมาไง

อาจารย์ทำไมถึงใช้ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ามา

ครับ ว่ามันไม่ปล่อยมลพิษไม่ปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า

งั้นอย่างในเขาจะเริ่มจากจุฬาก่อน แล้วไม่ใช่เราไปโบกเรียกนะเว้ยมันมีจุดเหมือนป้ายรถเมล์อะเราไปอยู่เออเราไปอยู่จุดนี้แล้วก็เรียกมาว่าขอตัวตัวคนที่อยู่ใกล้สุด
แล้วก็คิดตังค์เลยจะไปจุดไหนอะไรเงี้ย ก็จ่ายเงินทางแอปเอาเงินสดไม่รับเพราะตุ๊กๆก็ดีอย่างมันมันรับของได้เยอะไงแล้วตอนนี้มันขยายไปหก location แล้วนะ

แถวอารีก็จะเป็นโซน

เขาก็วิ่งในโซนเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นเส้นเลือดฝอยที่คอย

หรือเราจะไปช่วย หรือไม่ไม่ ไม่ได้กับเอกชนกันนะอ่า ไม่ผมว่าอย่าไปอย่าอย่าไป ยุ่ง

แต่บางอย่างเนี่ยกทมอาจจะต้องเดินรถเองเหมือนกัน

ได้ละ งั้นขอเองเสริมบางจุด อ่าฮะ
บางจุดที่รถเมล์ไม่เดินอะไรเงี้ย เพราะงั้น อืม

โอ้ย รถไฟฟ้าเป็นเส้นเลือดใหญ่ถูกไหมแต่คุณ เช่าบ้า ครับ
เนี่ยก็ต้องมีพวกนี้แหละ แล้วบางอย่างกทมก็ต้องเดินอาจจะจ้างเอกชนเดินหรือว่าเดินเอง เสริมให้ไง อืม อืม จะทำไงคนกรุงเทพจะทำไงเนี่ยอย่างเรื่อง

หากันถูกไหมถามว่ากทมงบประมาณเท่าไหร่ แปดหมื่นล้าน รัฐบาลกลางงบประมาณเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งล้านล้าน ครับ อ่า อ่า
ดูแลประชากร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกทมมีงบแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ แต่ดูแลประชากร สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความหมายคืออะไร
หมายความว่าหลายๆอย่างในกทมเนี่ยต้องถูกสนับสนุนโดย
รัฐบาลกลาง ถูกไหมแต่สมมติอย่างสวัสดิการคนคนผู้สูงอายุ
เงี้ย ถามว่าใครจ่าย ไม่ได้กทมจ่ายนะ อืม
เป็นเงินที่รัฐบาลกลางจ่ายอ่าถึงแล้วนานา นี่นะฮะ
แต่ไม่ใช่นานาสุขุมวิทนะ นานาหัวลำโพง อาจารย์จะมา
ฝั่งมาฐานตรงนี้ ครับเป็นแหล่งเที่ยวคนแหล่งกลางคืน
ก็เนี่ยคือนโยบายหนึ่งคือเราพยายามพัฒนาย่านอะ
ให้แต่ละย่านมีอัตลักษณ์แต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะ
คือก็ต้องดูว่าคนที่มาใหม่อย่างเงี้ย
อ๋ อ ถูกป่ะ สมมติเอาร้านเหล้ามา
คนชาวบ้านเดิมก็จะชอบไหม สมมติบ้านผมอยู่ตรงเนี้ย
หรือว่าเอาร้านกาแฟมามันตอบโจทย์
เออมันสร้างความรำคาญเดือดร้อนหรือเปล่า
หรือว่ามีมุมไหนที่เศรษฐกิจมันจะกระตุ้นได้ไหม
วันนี้อาจารย์จะคุยกับใคร น่าจะเป็นผู้ประกอบการ

สำคัญของกรุงเทพนะ สร้างเงินมา หนึ่งจุดแปด แสนล้านต่อปีอะอืม

แล้วบาง คนก็ไม่อยู่ในระบบคือไม่มีประกันสังคม นั้นกลุ่มนี้เป็น อืม
กลุ่มที่โดนหนักที่สุดเลยตอนโควิด โควิดนี่โดนก่อนเลยถูกไหมโดนปิด
ก่อนเลยฐานบริการทั้งหมดอะแล้วก็ต่อเนื่องปัจจุบันและการเยียวยา
ก็มีจำกัดบางคนไม่ได้อยู่ในประกันสังคม ก็ลำบาก นั่นหมายว่ากลุ่มนี้
เป็นกลุ่มที่ต้องดูแลเขาแล้วผมว่ามันเป็นธุรกิจสำคัญของเมือง
กัน แล้วอาจจะขยายไปถึงการท่องเที่ยวตอนกลางคืนด้วย
เพราะว่ากรุงเทพเองเนี่ยอนาคตสมมตินักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ย
บางทีการท่องเที่ยวกลางคืนก็ดีเพราะมันไม่ร้อน ถูกไหม
แทนที่จะเที่ยวเมืองเที่ยวกลางวันร้อนกลางคืนมาดูติดไฟให้ดี
ทำ lighting ในเมือง ขยายเวลาการเที่ยวให้นานขึ้น
รถติดน้อยลงฝุ่นน้อยลงเพราะว่ามันขยายเวลาในการเดินทางอะไรเงี้ย
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งว่า กรุงเทพยามกลางคืน
ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราต้องมาดูแลเหมือนกัน
เกิดชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้เขามาบอกผู้ว่า โอ้โหมันไม่ไหวเลยอะ
ใช่ใช่อันนี้ต้องดูไงเพราะมันต้องดูทั้งผลบวกผลลบไง
ต้องหา balance ใช่มันต้องมีเรื่องเสียงเรื่องแสงสว่าง
เรื่องการอยู่ร่วมกันงั้นไม่ใช่ว่าเราจะมาโปรอย่างเดียว
เราก็มาฟังว่ามีปัญหาอะไร ใช่ มันต้องเป็นเมืองที่น่าอยู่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

ทำทำร้านอะไรนะ แถว อ๋อทำอยู่ทั้งหมดสี่ร้าน โอ้ทำสี่ร้านเลย
นะ ทำไมชื่อนานาไปชื่อของพวกตระกูลนานาป่ะ อ๋อ เอ่อซอยนานาเยาวราชครับ ใช่ครับ
นานาเยาวราชหรือนานาหัวลำโพง นานาเยาวราชครับ เยาวราชมันติด
ฝั่งนี้หัวลำโพงก็เออใกล้ๆกันของร้านบางเหล่าแล้วกันครับ
บาร์เฮา นี่เปิดมานานยังบาร์เฮาจะเปิดปิดยังไงอนุญาตยังไงโควิด
ผลกระทบก็รุนแรง และการใช้ชีวิตพนักงานกลับกลับดึก
ไม่มีรถเมล์ขยะเก็บลำบากการเดินทางไม่สะดวกอะไรเงี้ย
แต่วันนี้มันก็เป็นจุดที่เหมือนกับเป็นเศรษฐกิจกลางคืนอะ
ซึ่งก็ถ้าเกิดในแง่ของการเป็นเมืองท่องเที่ยวมันก็มีความจำเป็น
ส่วนเรื่องชุมชนก็มีปัญหากันบ้าง ซึ่งคงต้องบริหารจัดการ อืม
ตอนนี้ได้กี่โมงน้องเที่ยงคืนปะ
มาเที่ยงคืนแล้วถ้าปกติมันได้เท่าไหร่ตีหนึ่งเหรอ
คือเรื่องโควิดใช่ไหมแต่ก่อนโควิด
เที่ยงตีหนึ่งป่ะเที่ยงคืนก็เที่ยงคืนเหมือนกัน
Kreisstraße ก็มาอยู่นอกโซนไง อืม
แต่ว่าเป็นตัวเศรษฐกิจมีการจ้างงาน เยอะใช่ไหม แล้ว ใช่ครับ คือต้องบอกมันนึงว่าในโซนเราอะมันเป็นจุดที่ดึงดูดพวกนักท่องเที่ยวที่แบบอยากจะมาเที่ยว บาร์รีสอร์ทในในเชิงแบบนี้ครับเชิงอนุรักษ์ด้วยฮะแล้วมันก็ ใช่มันตึกเก่าแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าเหมือนกับให้มันเละเทะอะฮะเรามาเพื่อแบบ develop พื้นที่ ตึกเก่าใช่ไหม โอเคครับ
ในฐานะผู้ว่าเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้แหละว่าว่าเออเขามีอย่างนี้อยู่ แล้วเราจะดูแลยังไงให้ทุกอย่างมันไปด้วยกันได้ผมว่าโจทย์พวกนี้แหละ

ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันของเศรษฐกิจครับ
ไอเดียทำบาร์ทำร้านอาหาร ซึ่งผมว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ อืม
มันเขาไม่ได้ขายบะหมี่ขายอะไรเหมือนก่อนแล้วไง นี้เราจะ อืม
เมืองมันจะสนับสนุนเขาไงให้เขาก้าวต่อไปได้อะ มันก็มีผลกับเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็คือเรื่องความสมดุลระหว่างคนเดิม
คนใหม่ มันก็ไม่ใช่ง่าย เราไปคิดแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ว่าแบบ
โอ้ยเด็กรุ่นใหม่มาไปเปิดเธคเปิดผับเปิดบาร์เปิด ร้านอะไรไม่ ได้ ไม่ ให้ได้
มันคือชีวิตของเขานะถูกป่ะ เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ได้หางานนะ อ่า
อุ้ยอย่างเราหางานใช่ไหม เด็กรุ่นใหม่ก็สร้างงานเอง อ๋อใช่
อ่า เนี่ยผมมีบาร์หนึ่งเขามีเนี่ยร้านขายน้ำผึ้งป่า อืม
ผมว่าอันนี้สำคัญนะคือเด็กเขามีพลังในความคิดสร้างสรรค์น่ะ
นี่เมืองจะไปตีกรอบให้เขาเหรอ ผมว่าเมืองก็คือต้อง ต้องอย่าให้เกิด
คอนฟลิกต์ แล้วก็ดูให้มันเหมาะสมไง แล้วก็ผมว่าก็ต้อง ต้องเปิดพื้นที่สร้างสรรค์
ว่าไม่ไม่ใช่มีเฉพาะกรุงเทพมีทุกเมืองในโลกอะ ถูกไหม
ผมว่าพลังพวกนี้แหละมันมันระเบิดออกมาได้มันมันก็สร้างอัตลักษณ์ตัวเองขึ้นมาได้
จำเป็นต้องเป็นโซนนิ่งไหมล่ะอาจารย์ในกรุงเทพ เออนี่สำคัญนะ
ว่าเออว่าโซนไหนที่ควรจะมีไม่มี อันนี้ก็ละเอียดอ่อนเหมือนกัน
ถูกไหมว่าเออโซนไหนได้ไม่ได้แต่อย่างที่บอกถ้าเราเราไปจำกัดมาก
มันอาจจะดูบริบทของการอยู่ร่วมกันด้วยไหมเช่นควบคุมเรื่องเสียง
ควบคุมเรื่องกิจกรรมไม่ให้มัน มันกระทบกระเทือนกันมากหรือว่าอย่างน้อยให้มีกลุ่มกรรมการร่วมกันในเขตช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือถ้าเกิดยิ่งกำหนดโซนนิ่งมากผมกลัวมันจะกลายเป็นเครื่องมือในการแบบบางทีเหมือนกับ
ซึ่งมันไม่ใช่บอกว่ามันจะบวกทั้งหมดนะมันอาจจะมีผลกระทบข้างเคียง
เขาก็บอกว่ามีบางคนก็อาจจะมีปัญหา นั้นจะเรียนรู้จะอยู่ด้วยกันยังไง
คนเก่าคนใหม่ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรรู้ป่ะ
สร้างคอนโดในพื้นที่ที่แต่ก่อนเป็นที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ย
มันมิติหนึ่งถูกป่ะนั่นคือสิ่งที่แปลกใหม่ที่ขึ้นมา
เพราะไอ้บริหารจัดการไงให้อยู่ด้วยกัน อันนี้อันนี้คือเขาใช้ดนตรีไทยเอง

ที่แบบไม่ใช่แบบเป็นเหมือนกับความคิดรูปอีกรูปแบบหนึ่ง

บาร์แรกในซอยเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ สองพันสิบห้า

พอเป็นบาร์บาร์แรกแล้วเขาก็เป็นคนแนะนำให้เรามาเปิด King of Thailand แล้วเราก็เลย ค่อนข้างอ๋อ

ก็เนี่ยเป็นระนาดไปทุกอย่างเลยครับ เออเขา
ก็เยอะฝรั่งก็มา อ๋อ เต็มครับหมดเลยครับ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนักท่องเที่ยวเยอะ สวัสดีครับ

ผมว่าบางทีมันก็เป็นจุดที่น่ามีเสน่ห์เหมือนกันนะ

แต่เดี๋ยวนี้จะมีร้านอาหารเยอะนะอาจารย์ที่แบบ
ไปอยู่ตามตอกแบบที่เราคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ผมมาหนแรกผมยังงงเลย
แล้วก็เนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยกลางคืนมี lighting มีอะไรมันก็ดู
ในแง่หนึ่งมันก็ปลอดภัยขึ้นนะ จากที่ไม่มีแสงสว่าง
เป็นตรอกมืดๆอะไรเงี้ยเพราะในมุมหนึ่งผมว่ามันก็มีกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้น
แล้วมันก็ขยายให้แบบกลางคืนทำให้เวลามันไม่ไปแน่นเฉพาะกลางวัน
อืม ครับ กลางคืนผมว่าอากาศมันก็เย็นอะไรเงี้ย
แล้วว่าธุรกิจคือเป็นเรื่องที่เราจะหลีกหนียาก
งั้นกทมก็คงต้องเข้ามาดูแลให้อยู่กันได้อย่างมีความสุข
แล้วก็ไม่กระทบกระทั่งกันไม่แต่ผมว่าเมืองนี้มันอาจจะก่อนมันอาจจะเหมือนกับเป็นพื้นที่ไม่มีใครสนใจแล้วไง
แล้วมันก็รูปแบบมาแต่พอมีคนเข้ามามีเปิดกิจการคนมันเห็นปัญหาชัดเจนขึ้นน่ะ
แล้วเมืองมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้แหละมันจะรับมือยังไงนี่ก็เป็นโจทย์นะ อื

นี่ที่บอกขายน้ำผึ้งร้านนี้ อันนี้เป็นบาร์ที่ติดอันดับหนึ่งในห้าสิบของเอเชียนะครับอาจารย์ อ้าวเหรอ
เพิ่งประกาศเมื่อวานได้ที่ สี่สิบสาม ในเอเชียนะ
คือมันเป็นสิ่งที่สร้างจากแบบสร้างมูลค่าจากสิ่งที่เราไม่คิดนะ
ซึ่งผมว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็มีพลังอะแต่ว่าเราจะดูแลเขายังไงให้มันไปได้
ถามว่าเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนได้ไหม ผมว่านั่นคือ
สิ่งที่เราต้องการอะได้แค่ไหนก็คงต้องลุยให้เต็มที่
แต่ว่าโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มันบางคนไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อนนะ
ต้องการแค่แบบเออมีที่แค่เลี้ยงลูกมีอะไรแค่ว่าโจทย์มันไม่เหมือนกันนะ
งั้นต้องเข้าใจเขาแล้วก็ปรับปรุงขอบคุณ นะทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะ โอเค รถไฟฟ้าป่ะครับ
สะดวกนะ ก็ได้อยู่ค่ะ เขาส่งสกเยอะเลยนะเพื่อไทยอะ
เป็นผู้ว่ากรทมกับรัฐบาลลุงตู่ทำงานกันได้
เมื่อเยี่ยมพูดคุยกับผู้ประกอบการย่านนานาเยาวราชแล้ว
คุณชัชชาติได้พาผมเดินไปหาเสียงในถนนเยาวราชต่อ ระหว่างเดินก็ได้เห็นปัญหาของคนที่จะมาเป็นผู้ว่ากทมหลายอย่าง
ผมเลยชวนคุณชัชชาตินั่งดื่มน้ำแล้วก็พูดคุยกันอีกหน่อย
และได้เจอกับน้องที่มาเที่ยว แล้วได้สะท้อนปัญหาของเยาวราชให้ฟังกันด้วย
ปัญหาคืออะไรนะ ปัญหาก็คือแบบว่าหนูรู้สึกว่ามันอะน่าท่องเที่ยวแต่ว่ามันแบบแออัดมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบมันรู้สึกว่าแบบเวลาเรามาเดินมันแบบยังมีความสกปรกอยู่เยอะ
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องบ้านอยู่ไหนอะมาจากไหนกัน
อยู่นครค่ะแต่มาเรียนธรรมศาสตร์ค่ะ เรียนธรรมศาสตร์แล้วพักที่ไหน
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ก็รถติดใช่ไหม ติด มาไงครับมารถไฟฟ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะมาเอาเอารถมาจอดไว้ที่โรงแรมเพราะว่าแบบมันไม่มีที่จอดรถด้วยเยาวราชอะใช่ค่ะแล้วก็ เลยมารถไฟฟ้าอืม

ถนนตรงกลางอะที่เราเดินกันมา
โอ้โหมันคึกคักมากเลย คึกคัก แบบสุดๆเลยนี่ขนาดแบบโอ้โห ใช่ ใช่ใช่
โควิดนั้นตอนนี้มัน ดูคึกคักขึ้น นะ ใช่ใช่ใช่ คึกคักขึ้น
แต่เขาบอกในซอย ในซอยก็เงียบ หรือไม่เอาง่ายๆเลย
ถนนให้คนเดิน รถเข็นวางแนวหนึ่ง ไอ้ร้านห้องแถวกับ อ่า
เดินยากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มีต้องต้องคุยวิธีจัดการกันอะ อ่า
จัดการยังไงอะ ผมว่าต้องเอาต้องเหมือนกันคือแต่ละอันโจทย์ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ไหมเพราะแต่เยาวราชก็โจทย์หนึ่ง ชุมชนอื่นก็โจทย์หนึ่ง ครับ
ต้องตั้งคนร่วมกันน่ะ เจ้าของตึกแถวผู้ค้า อืม
ผมว่าเหมือนคล้ายๆกระจายอำนาจลงมา อืม
มันไม่มีคำตอบเดียวสำหรับทุกคนคือไม่ใช่ว่าผู้ว่า
สั่งลงมาว่าเอาแบบนี้ ก็คือต้องพิจารณาเหมือนกัน น้องบอกรถติด อ่า
กลายเป็นรถไม่ติดเลยเพราะว่าคนมันไป flow ทางอื่น
รู้ป่ะอุ้ยทำไมร้านดี เพราะมันเบอร์แปดอะ เออเธอ ทำไมฮะ
มันไม่ธรรมดานะนะเห็นป่ะเห็นเลขแบบ
อ๋อ เรา อร่อยอร่อย นี่ เห็นไหม อร่อยไหมชา เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ไม่กินเร็วจัง
แต่นี่ก็คือเศรษฐกิจกลางคืน ถามว่ากลางคืนมันไม่ร้อนใช่ไหม เรา มาเนี่ยไม่เดินได้ถ้าเป็นกลางวันไม่มีทางเลยอืม อืม
ตัวผลักดันเศรษฐกิจ ที่ อาจารย์ชัชชาติบอกว่าตั้งใจเลย
เป็นเป็นสิ่งที่แบบตั้งใจอยากจะทำให้คนกรุงเทพ มีคุณภาพชีวิตดีๆเนี่ย
อาจารย์ชัชชาติวาดฝันไว้ว่ายังไง ว่ากรุงเทพในความคาดหวังของเรา
ในฝันของเราถ้าเราได้เป็นผู้ว่ากรทมเนี่ย
กรุงเทพมหานครมันต้องออกมาเป็นแบบไหน อ่า ผมว่ามันจะมีสองส่วนนะ
ส่วนหนึ่งคืองานประจำ อาจารย์คือเนี่ยเก็บขยะ อืม
ไฟแสงสว่างความปลอดภัยทางเดินเท้าน้ำท่วมน้ำขัง
อันนี้ต้องดีขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันคืองานที่เราเห็นอยู่แล้วอืม
ปัญหาที่เจอใช่ไหมขยะน้ำท่วม
ผมมองกรุงเทพอยากให้เป็นอะไรอยากให้เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาคเลย

ใช่เพราะว่าเมืองเนี่ยมันอยู่ได้เพราะเศรษฐกิจ อืม
ถามว่าเมืองคืออะไรเมืองคือตลาดแรงงาน
คือเรามาอยู่ในเมืองนี้เพราะมีงานใช่ไหมโอ้ยอยู่นี่ เพราะโอ้ยครับ

มาทำงาน ถ้าไม่มีงานเนี่ยคนไม่ได้อยู่ในเมือง
อ่า งั้นเมืองเนี่ยจะมีอนาคตได้ต้องมีงานที่มีคุณภาพ
มีงานที่มีรายได้ที่ดี นะดึงคนเก่งไว้ได้ อืม อืม
สร้างคนเก่งได้ แล้วถ้าเกิดเราไม่คิดมุมนี้สุดท้ายอืม
เรามีศิลปวัฒนธรรมเรามีความน่าอยู่
คนอยากมาเที่ยวกรุงเทพ ทำยังไงที่เราจะปรับไอ้
ผลผลิตให้มันดีอะที่ ดึงดูดคนเข้ามาอืม
อันนี้ต้องเป็นเป็นคิด strategy ผมคิดว่า
กรุงเทพสามารถเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจสร้างสรรค์
แล้วดูเด็กคนผมว่าคนไทยมีหัวไอเดียดีๆเยอะแยะเลย

แต่ว่ารัฐกทมเองก็ต้องคุยกับหน่วยงานธุรกิจในกรุงเทพเลย
จัดตั้งศูนย์ร่วมมือรัฐเอกชน
กำหนดทิศทางว่าเฮ้ยอนาคตเราอยากจะเป็นศูนย์กลางด้านไหนเช่น
ศูนย์กลางด้านการประชุมสัมมนาอ่า

พร้อม เพราะถ้าเกิดมีทิศทางพวกนี้ซึ่งต้องเริ่มทำเลยอืม

จะเห็นคนต่างชาติย้ายมาอยู่เมืองไทยเยอะขึ้น
ผมว่าอันนี้เป็นจังหวัดสำคัญหลายหลายชาติจะย้ายจากเมืองอื่นแล้ว
ฮ่องกงสิงคโปร์ราคาแพงต้นทุน แพง อืม
เมืองไทยโควิดเนี่ยมันน่าอยู่พื้นที่เยอะ
ซึ่งมันจะอยู่ในเรื่องเศรษฐกิจดีแล้วก็สร้างสรรค์ดี

ผมว่า step ขึ้นได้ว่าแต่ว่าไม่เสร็จหรอก ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จแต่ว่าเห็นทิศทาง

เห็นทิศทางกำหนดทิศทางว่าอยากจะไปทางไหน
เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนที่เข้มข้นขึ้น

เก็บขยะน้ำเสียเพราะมันคือคุณภาพชีวิตประจำแต่
ทิศทางของเมืองเราจะเป็นศูนย์กลางยังไงเราจะไปทางไหนเนี่ย ต้อง
คนก็อยู่ในเมืองไม่ได้ครับ วันอาทิตย์ ลงคะแนนแล้ว ครับผม
อาจารย์ไปไปลุ้นคะแนนตัวเองที่ไหน ก็ออฟฟิศบ้างเดี๋ยวก็
เย็นๆก็นัดน้องๆไปทีม งานเราแต่ละคนไม่เคยผ่าน อ่า
การเลือกตั้งมาเลยอะ ก็เหมือนกับ New Voter เจ็ดแสน
แปดแสนเสียงให้เขาไม่เคยการเลือกตั้งมาก่อน แต่โอ้ย
เห็นไหมว่ามีคนชอบพูดว่าผมเนี่ยเป็นพรรคเพื่อไทยอะไร
เงี้ย ไม่มีพรรคเพื่อไทยมาเลยเห็นป่ะก็ เดินกัน เออ เออ
ดูอย่างเงี้ย คือตกเอาให้ชัดอีกครั้งหนึ่งไม่เกี่ยว
ใช่ไหม เขาส่งสกเยอะเลยนะ ไม่เกี่ยว นี่พูดที่ คนที่
เพื่อไทยอะคนที่ห้าร้อยไม่เกี่ยวสกมีมาไหมไม่มี
เลย ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจกันนะ แต่เป็นอิสระ อ่า ครับ
กลายเป็นเพื่อนกัน แต่ก็เดินทางใครทางมันไง อ่า ทำงาน
ได้หมดกับใครก็ได้ รัฐบาลลุงตู่ก็ทำงานได้ผมว่าหน้าที่
เป็นผู้ว่ากรทมกับรัฐบาลลุงตู่ทำงานกันได้
ทำแต่ว่าต้องเอาประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งไง ถ้า อืม
เขาไม่ทำประโยชน์ประชาชนเราก็ต้องลุกขึ้นสู้อะ อืม
มางั้นถ้าเกิดเขาแบบทำอะไรที่แบบไม่ไม่ได้ประโยชน์
กรุงเทพเราต้องไม่ยอมก็ต้องลุกขึ้นสู้เขา วัน
อาทิตย์รอลุ้นผล ผมจัด ไปลุ้นที่ไหนโอ้ลุ้นที่ไหนเนี่ย
รายการที่สถานีนี่แหละ อ๋อแต่ว่ามาถ่ายทอดสดที่ผม
ด้วยนะ ครับ ยังไงเนี่ย ปิดหีบอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ต้องได้คุยกันนะ ยังไงขอให้อาจารย์ชัชชาติโชคดี ได้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะ โอเค ขอบคุณครับ
หลังจากนั่งพักกันแล้ว คุณชัชชาติ ชวนผมนั่งรถตุ๊กๆ
ไฟฟ้าไปต่อย่านราชประสงค์ครับเพื่อดูชีวิตการเดินทาง
ของพนักงานห้างที่เพิ่งเลิกงาน และต้องเดินทางในเวลา
กลางคืน รวมถึงผู้ค้าขายที่ต้องใช้ชีวิตยามค่ำคืน
แม่ สมกับนโยบายผู้ว่าเที่ยงคืนที่ใช้หาเสียงอยู่เลย
นะครับคุณชัชชาติ ปกติน้องเลิกกี่โมงคะ เอ่อปกติเลิก
สามทุ่มค่ะเก็บ ร้านเพิ่งเสร็จก็เลยเพิ่งได้ออกมานั่ง เลิกสาม
รอรถ ก็แสดงว่าประมาณสี่ทุ่มเนี่ยทุกวันต้องมานั่ง
รอรถเมย์ แล้วแล้วบ้านอยู่ไหนอะ ใช่ค่ะ อ่าอยู่เพชรบุรี

โอ้โห เพราะว่าเลิกงานมันมันไม่เท่ากันนะคะ อืม

อยากให้ผู้ว่ากทมเขาช่วยยังไงบ้างอะ หนูว่ามันแบบอยากให้แบบรถ แบบไม่ติดขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่ามันติดมาก ใช่ค่ะ แต่ว่า ถนนเล็กมาก รถเมล์ถี่ขึ้น ก็ลง รถเมล์ แล้วเดิน
ถนนเล็กมากแคบ เป็นหอพักใช่ไหมข้างใน ใช่ใช่ค่ะแคบ
ใช่ค่ะเป็นหอพัก ค่ะใช่ค่ะ หอพักเยอะข้างในน่ะนะ
ซอยหอพักหนู ไกลอยู่ค่ะ ประมาณสามร้อยเมตรได้
ฝนตกเวลาฝนตกอะไรไงก็ต้องเดินนะ ใช่ค่ะ
น้ำท่วมไหม อ่า ไม่นะคะ เพราะว่าหนูเพิ่งมาอยู่ก็ยังไม่ท่วมค่ะ
แล้วกลางคืนคนเยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนมารอรถเมล์เยอะไหมแถวนี้
พรุ่งนี้เช้ามาทำงานกี่โมงครับ ต้องตื่นกี่โมงเนี่ย พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงค่ะ
ก็ตื่นตั้งแต่เก้าโมงค่ะ อ๋อโอเค แก้ยังไงอาจารย์
อะไรนะ ถ้าเกิดจริงแล้วก็คืออาจจะต้องดูรถเมล์ให้มันถี่ขึ้น แก้ยังไง
แล้วก็ดูเรื่องรถติดกลางคืนเนี่ยเห็นไหมมันไม่มัน มันไม่ควรจะ ติดนะเนี่ยใช่ค่ะติดมาก
รถเมถี่จริงแต่ต่อให้มีเยอะขึ้นแต่รถมันโอ้โหกว่าจะมาถึงใช่ไหม ใช่
รถมันติดไงแต่ถามว่ากลางคืนมันติดเพราะอะไรต้องมาดูเหมือนกันอะ
ใช่ไหม เออเออในความคิดของเราก็กลางคืนมันไม่กลัวรถติดแล้วนะ
ใช่ไหม กลางคืนกลับไปรถติดอาจจะออกจากห้างส่วนหนึ่งไง สี่ทุ่มนะ ใช่ค่ะ
บางทีพอรถห้างเลิกใช่ไหมไอ้ที่จอดรถก็ออกมาเจอกัน
ตรงนี้มันที่จอดรถอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันมีไฟแดงเนี่ย
ใช่แต่ตรงนี้มันจะมีทางรถด้วยที่ ออกมา อืม มีทางรถด้วย
ก็มีหลายสาเหตุนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องกลางคืนอาจจะมีก่อสร้างถนน
บางจุดที่รถชงรถเครนมาปิดถนนอะไรเงี้ย ก็หลายมิติอะ
ผู้สมัครผู้ว่า กทม รับฟังไปแล้ว เออจำหน้าผมได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้จักใช่ไหม ไม่รู้จัก คนกรุงเทพไหมเนี่ย เอามีโปสเตอร์มาให้หน่อย
อ่าโปสเตอร์ที่ไหนจ๊ะแล้วอยู่ตะวัดดีกว่าไหมเนี้ยอ่าน
ร้าเอสโอเคขอบคุณชายอืม
โหได้ได้ฟังปัญหาสะท้อนไว้นี่นี่ชีวิตชีวิตคนจริงๆเลยนะอาจารย์
คนเหนื่อยแล้วก็ต้องมายืนรอเห็นไหม

พี่ หนูบอกฟังไม่ถูก แต่น้องจะนั่งไปที่ไหนนะปากเกร็ดเหรอ

รถอย่างนี้ท้อไหม ท้อนิดหน่อย เนี่ยนี่อันนี้คือที่ในเมืองเลยนะ เออนิดหน่อยค่ะ
อันนี้คือในเมืองเลยไฟมันมืดไปไหมหรือว่ายังไง มืดดิ
มันมันอย่างเงี้ยมันก็ดับถูกไหมบางบางอันก็ดับเออ นี่สำคัญเหมือนกันอยู่
มองดูมันก็มืดได้ไฟจากเดี๋ยวพอไฟห้างปิดก็จะยิ่งมืดยิ่งขึ้น
ทำยังไงมันเป็นไปได้เราจำเป็นต้องเปิดไฟให้มันสว่างทั่วกรุงเทพไหม
ต้องสว่างดิต้องมีกำหนดเลยว่ามัน ไม่ต้องโอ้โหโซลาร์เซลล์ ไม่ต้องกลัวเปลืองไฟ
จะจำเป็นพวกริมคลองซึ่งเดินสายแพงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็จะมีแบบที่แบบมีแบตเตอรี่อะไรเงี้ยเพราะบางจุดที่อาจจะแบบ
ในสวนอะไรที่มันมีค่าสายไฟแพงเงี้ย ก็อาจจะทำได้ อืม
ถ้าบางจุดที่มีอยู่แล้วผมว่าก็ไม่ต้องติดหรอกก็ใช้
ไม่แพงอะ กินไฟน้อยก็เยอะแยะ เพราะผมว่าจะไปอืม
อย่าไปเหนียมเรื่องเรื่องไฟเพราะว่ามัน
เรื่องความปลอดภัยอะ เชียร์อยู่ค่ะเป็นนักวิ่งด้วย เป็นกำลังใจให้ค่ะ อ้าวทีมงานทำงาน ได้
ผู้ชมครับวันนี้ เรามากับอาจารย์ชัชชาติ สัมผัสวิถีชีวิตของคนในพื้นที่เมืองหลวงจริงๆ ครับ
อยากให้อาจารย์ลองปิ้งลูกชิ้นขายหรือว่าขายผลไม้
มันร้อนมันร้อน
โปรดติดตามตอนต่อไป

ผู้สมัครหมายเลขแปด ครับผม
อีกสองวันถึงวันลงคะแนนแล้ว
มาสัมผัสวิถีชีวิตของคนกรุงเทพเนี่ยฮะ
นี่คือชีวิตจริงของคนจริงเลยนะอาจารย์ชาตินี่นะ

เมล์กันอยู่เนี่ย หกโมงเช้าตื่น

ไม่นับคนค้าคนขายที่แบบยืนอยู่ทั้งวันเนี่ยนี่ลูกชิ้นยังไม่หมดเลย
อ่ามีคนมาซื้อแล้วเขายังชั่วหน่อยเออ ร้านค้าร้านขายไปดูกันมาเยอะแยะไปหมด
ขยะน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วมีคนถามผมว่าหาเสียงเหนื่อยไหมอะผม
บอกประชาชนเหนื่อยกว่าเยอะ มาเราออกหกโมงตีสี่ ชาวบ้านออกแล้ว
แต่ว่าเรากลับถึงบ้านสามทุ่มนี่สี่ทุ่มยังรอรถเมล์อยู่เลย
นั้นชีวิตคนกรุงไม่ได้ง่ายนะเหนื่อยนะ
ผมว่าอะไรที่เราช่วยได้ต้องช่วย เดินทางสะดวกขึ้นทำรถให้หายติด
อากาศที่ไม่มีมลพิษ พวกน้อยอย่างน้อยให้ชีวิตเขามีความสุขขึ้นบ้างอะครับ
มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนกรุงเทพหน่อยไหมครับก่อนจะไปใช้สิทธิ์กันวันอาทิตย์
ก็ผมว่ากรุงเทพมีสิ่งดีๆเยอะครับแต่ว่ารอการ ดูแลการทำให้มันดีขึ้นอะ
ผมว่าเราทำให้ดีขึ้นได้เราช่วยกันเดินไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็ทำให้เมืองกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ขึ้นครับ วันอาทิตย์นะครับ
ท่านผู้ชมครับสกด้วยนะฮะผู้ว่ากทมด้วย ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วละครับว่า ให้ผู้สมัครคนไหน ใช่ครับ
ได้มีโอกาสเป็นผู้ว่ากอทมของท่าน ขอให้ทุกท่านผู้สมัครทุกท่าน
โชคดีกันแล้วกันรวมทั้งอาจารย์ชัชชาติ ครับผมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
เบอร์แปดนะครับก็พร้อมจะเป็นผู้นำแห่งความหวังให้พวกเราฮะ
ร่วมกันทำกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคนครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
และนี่คือผู้ว่ามหานคร Street Talk นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผมอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ